ถ้าทอสลับกับไหมสีเงินเรียกว่าตาดเงินแต่ถ้านำมาทอสลับกับไหมสีทอง
จะเรียกว่าตาดทอง ซึ่งเป็นเนื้อผ้าแบบที่นิยมนำมาใช้
เพื่อนำมาปักประดับตกแต่งเป็นผืนสบายเจ้าสาว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม